ภาพเมื่อสักครู่กับภาพนี้คือภาพเดียวกันคุณผู้ชม ภาพ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะเป็นเรื่อง Talk of the
คือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
แหละค่ะว่ารัฐบาลจะมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะคะ
ที่สุดแล้วก็เตรียมจะประกาศใช้จริงซึ่งจะมีผลก็คือวันพรุ่งนี้
มีนาคมนะคะเอาล่ะประกาศมาจ่อฉีดยาแรงสกัดโควิด
งัดฉุกเฉินตั้งทีมสอชสู้รัฐบาลเริ่มเอาจริง
ประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินเริ่ม ยี่สิบหก มีนาคมนี้
หวังใช้สกัดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
หลายคนฟังแล้วตกอกตกใจ
พอบอกพระราชกำหนดฉุกเฉินนึกไปถึงนู่นเคอร์ฟิลล์
เราจะไม่ได้ออกจากบ้านในช่วงเวลาที่เราเคยออกเหรอหรือว่า
มีการกำหนดอะไรต่างให้เราใช้ชีวิตยากลำบากมาก
ยิ่งขึ้นหลายคนเอามือกำอกแบบนี้เลยแล้วก็เอามือกำพระอีกที

คุณผู้ชมอย่าตกใจไปนะคะเรื่องของ
คือถ้าเกิดว่าไปดูกฎหมายฉบับนี้มันมีรายละเอียดหลายมาตราเยอะมาก
นายกบอกว่าจะค่อยปล่อยของออกมาทยอยปล่อยของออกมา
เพราะฉะนั้นเรื่องของการห้ามออกจากบ้านเวลาต่างพื้นที่ไหนบ้าง
ยังไม่มีการประกาศใช้บังคับใช้อย่างเป็นทางการใจเย็น
เคอร์ฟิลล์ยังไม่มีนะจ๊ะแต่มาตรการที่หลายคนบอกว่าได้รับผลกระทบ
เมื่อวานนี้ท่านรองสมคิดมีการแถลงออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราขยายความเรื่องนี้กันเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แต่เอานายกรัฐมนตรีก่อน
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงเรื่องนี้แล้วค่ะฟังเสียงท่านอีกครั้งนะคะ
รัฐบาลได้พิจารณามาโดยตลอดนะครับ เรื่องการประกาศพรกฉุกเฉิน ตามตามพรบที่ ตามกฎหมายนะครับ ที่กำหนดไว้แล้วตั้งแต่สองร้อยสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอาพรกฉบับนั้นมาประกาศ ซึ่งผมจะประกาศใช้ในวันมะรืนนี้นะครับ วันนี้ได้หารือในมาตรการอื่นๆที่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดระเบียบในเรื่องการทำงาน คือการยกระดับ
โควิดของเราเป็นศูนย์ ฉุกเฉินนะครับศูนย์การฉุกเฉินในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดนี้นะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเสียงยืนยันจากนายกรัฐมนตรีนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าก็มีความจำเป็นต้องประกาศใช้
พระราชกำหนดหรือพรกรการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน
สำคัญคือการจัดระเบียบการทำงาน
เพื่อให้มีคณะทำงานที่ทำงานสอดประสานไปในทิศทางเดียวกัน
มีประหลัดของกระทรวงแต่ละกระทรวงแต่ละภารกิจเป็นหัวหน้าส่วนงานรับผิดชอบ
จะมีการติดตามมาตรการที่มีการประกาศออกไปแล้วก่อนหน้านี้
ว่ามีการดำเนินการอย่างไรบ้าง
พร้อมทั้งมีการเสนอมาตรการใหม่เพิ่มเติมมา
เพื่อให้ผู้อำนวยการสอชก็คือนายกรัฐมนตรีนี่แหละเป็นหัวหน้าเป็นคนอนุมัติ
ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะพรกฉุกเฉินปี สองพันห้า
จะมีการประกาศใช้พรุ่งนี้เป็นวันแรก ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ
นับไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วถามว่า
มาตรการต่างที่จะนำมาใช้เครื่องมือในการบังคับใช้ทางกฎหมายเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
นายกบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการให้อำนาจเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งหรือมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
พร้อมขอให้ฟังข้อมูลจากรัฐบาลที่ศูนย์สอชจะมีการแถลงข่าวตลอดทั้งวัน
เพื่อป้องกันความสับสนข้อมูลที่อาจจะบิดเบือน
ระยะเริ่มต้นค่ะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ระยะเริ่มต้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเพิ่มการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัด

จะเพิ่มมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยและเรื่อย
คือมาตรการในพรกรฉุกเฉินมีเยอะมีเครื่องมือที่จะนำมาใช้ได้เยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลนะคะใช้หนึ่งไม่ได้ผลใช้สอง
ใช้สองไม่ได้ผลใช้สามเพิ่มความเข้มข้นเรื่อยค่ะ
โดยศูนย์สอชนะคะจะมีการประชุมทุกวันที่ทำเนียบรัฐบาล
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าว
ให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ
หนึ่งเรื่องจบไปคุณผู้ชมใจเย็นเรารายงานข่าวแบบนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้มากเพราะก่อนหน้านี้
รัฐบาลมีการประกาศปิดสถานบริการต่างเอ้าแล้วบุคคลที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทาน
ห่วงโซ่อุปทานเหล่านี้ก็คืออยู่ในนี่แหละแวดวงของการบริการต่างนี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมสถานบริการเรื่องของการนวดต่างทำไงอะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่สุดแล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะมีการอนุมัติเยียวยา
แรงงานที่อยู่นอกระบบแรงงานที่อยู่นอกระบบคือใคร
คือคนที่ไม่ได้มีการรับสิทธิ์ประกันสังคม ไม่ได้ถูกให้บริการ ค่ะ
หรือว่าได้รับสิทธิ์ตามมาตราสามสิบเก้าของประกันสังคมเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้รับผลกระทบจากโควิดผู้ที่เป็นใครบ้าง
แรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
รัฐบาลบอกว่าจะสนับสนุนเงินเลี้ยงชีพให้เดือนละ ห้าพัน บาท
เป็นระยะเวลาสามเดือนอันนี้ยังลงทะเบียนไม่ได้
ใจเย็นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ย
เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายคนก็มาบอกดิฉันว่า
มันลงทะเบียนไม่ได้ตกอกตกใจยังไม่ได้เปิด

นอกจากนี้ยังมีเงินกู้ฉุกเฉินนะคะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราว
โดยธนาคารของรัฐก็คือกรุงไทยนี่แหละ
จะเป็นหน่วยงานที่มีการปล่อยกู้ให้กับ
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
หมื่นบาทต่อรายดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือน
โดยไม่ต้องมีหลักประกันอย่างเช่นกู้มา

โดยธนาคารออมสินค่ะจะเป็นคนปล่อยกู้
ไม่เกินวงเงินห้าหมื่นบาทต่อรายนะคะ
อันนี้คิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน
มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะคะ
แล้วจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ช่วงเมษาเป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นหลายคนก็ฟังข่าวจากเราแล้ว

ยัง ยังไม่ เปิดนะคะ ยัง หาไม่เจอ
ไซต์เปิดแล้วแต่ไม่มีรายละเอียดด้านใน

ใช่แล้วก็กติกาเกณฑ์การต่างก็ชัดเจนนะคะว่าเขาจะมีการคัดกรองยังไง
ว่าท่านได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าจริงหรือไม่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงเดือนเมษาเรารายงานข่าวแล้วก็ลงลึกในรายละเอียดเรื่องนี้อีกทีนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นประเด็นที่คนที่เขาเดินทางกลับบ้านไปตอนนี้
เพราะว่าประกาศปิดสถานที่ต่างเขาไม่มีงานทำ
เขาอยากทราบข้อมูลเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจัดให้ ค่ะ เป็น ประโยชน์ค่ะ